ไปติดตามเรื่องราวของครอบครัวสหวงกันบ้างดีกว่านะคะ

โชว์ตัวเป็นตัวแทนของคุณปอทฤษฎี
ซึ่งคุณโบเองก็ออกมาเปิดเผยทั้งน้ำตานะคะ

แล้วก็คิดถึงคุณปอทฤษฎีอยู่ค่ะ

เมื่อโบแวนด้าภรรยาของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี

ร่วมโชว์ตัวในงานฉลองครบรอบ สี่สิบหก ปี

และเหล่าคนรักครอบครัวสหวงต่างส่งเสียงกรี๊ด
ลั่นสนามราชมังคลากีฬาสถาน
ให้กับความน่ารักไร้เดียงสาของน้องมะลิ

คิดถึงสามีคู่ชีวิตอย่างล้นหลาม
ถือว่าเป็นเกียรติและความภูมิใจของครอบครัว
โบเชื่อว่าพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับที่อยู่บนฟ้า
ก็คงจะเห็นภาพความประทับใจนี้เช่นกัน
เป็นเกียรติมากนะคะที่ได้มาเป็นตัวแทน
ทุกปีก็นั่งดูอยู่ที่บ้านก็ไม่เคยนึกเหมือน
ว่าเราจะต้องไปขอบคุณทุกดวงใจจริง
ขอบคุณแฟนคลับพี่ปอขอบคุณแฟนคลับบอลลี่นะคะ เราจะเริ่มจากด้านของหลุย ไม่เราจะเรียกพ่อปอพ่อปอตลอดวันนี้ก็
ป้าปอสู้ๆป้าปอสู้ๆขอบคุณแทนพี่ปอด้วย เพราะว่าวันนี้พี่ปอคงมองจากข้างบนอยู่ก็คงภูมิใจ